ปี สองพันยี่สิบสอง เราคิดว่าเราจะไม่ได้อ่านข่าวหรือไม่ได้เห็นการรับน้องที่มันไม่สร้างสรรค์
การรับน้องที่ให้ทำอะไรแปลกให้กินอาหารต่อกันให้แก้ผ้าเราคิดว่ามันจะไม่มีแล้วนะ
แต่เนี่ยด้านหลังเลยเห็นไหมที่เบลอแบบนี้จริงในคลิปนั้นคืออะไรรู้ไหม
ให้น้องแก้ผ้าหมดเลยนะ ผู้ชายนะเอามือเนี่ยปิดเป้าเอาไว้ แล้วก็ให้เต้นท่าพี่ๆผู้หญิงก็อยู่ด้วยอะก็หัวเราะกัน ฮะ เออ
เราต้องเซ็นเซอร์ไว้ด้วยเอาดูคลิปนี้หน่อยค่ะแป๊บเดียวสิบห้าวิค่ะ

ใช่ค่ะแล้วเห็นไหมรุ่นพี่ที่ผมยาวนี่คือผู้หญิงนั่งอยู่แถวหน้าเลยนะคะ
แล้วชายหาดนี่คือชายหาดแบบหาดปิดหรือเปล่าเนี่ย
คุณแต่ต่อให้หาดเปิดหาดปิดหาดส่วนตัวอะไรก็ไม่มีสิทธิ์ทำแบบนี้ไหม
มันเป็นส่วนบุคคลความเป็นส่วนตัวของเด็กด้วยของน้อง
รุ่นน้องผู้ชายสามคนยืนเรียงกันแบบนี้ค่ะ
เอามือปิดอวัยวะเพศตัวเองไว้แล้วก็ให้ร้องเพลงให้เต้น
คลิปนี้คือเขามีข้อมูลนะคนที่เอามาโพสต์
เขาบอกว่าเป็นตอนรับน้องในมหาวิทยาลัยจริงก็ปกตินะ
แต่อันนี้มันเหมือนกับว่าเป็นรับน้องนอกสถานที่ไง
เชื่อแหละว่ามหาวิทยาลัยไม่รู้หรอก

ไปกันเองอะ ใช่ค่ะนี่รุ่นพี่คณะวิศวะไฟฟ้าชั้นปีสี่
ก็เลยสั่งให้รุ่นน้องเอาแก้ผ้ามีผู้หญิงอยู่ด้วย
แล้วเขาบอกว่าจะมีรุ่นพี่ที่แบบอาจจะยังเรียนไม่จบ

นี่เป็นคลิปแล้วนะคะมีการแชร์ภาพกิจกรรมของคณะนี้
เพิ่มเติมออกมาอีกมีอะไรบ้างนี่
ให้รุ่นน้องผู้ชายผู้หญิงเลยใช่ไหมน่ะ ทั้งหมดเลยนะนอนคว่ำหน้า ใช่
แล้วก็เหมือนกับแบบยกช่วงบนขึ้นพงกหัวขึ้นนะคะเอามือไขว้หลังแบบนี้
ไม่ใช่แค่ในน้ำทะเลอย่างเดียวค่ะขอดูริมถนนหน่อย
ริมถนนก็มีนี่ แบบนี้ค่ะเอามือไขว้หลังไว้เหมือนเดิม โอ
ริมถนนแล้วสนามย่าล่ะมีไหมสนามย่านี่
นี่ค่ะคุณผู้ชม ซึ่งชาวเน็ตเขาก็ดูข้อความที่สกรีนบนเสื้อไง
ก็เลยเดาได้ไม่ยากว่าเป็นมหาวิทยาลัยไหน
ทีนี้ทางทวิตเตอร์ของมหาวิทยาลัยเอกชนแห่งนี้
คือมหาวิทยาลัยเอเชียอาคาเนนะชี้แจง
แถลงชี้แจงเลยเรื่องกิจกรรมรับน้องที่มหาวิทยาลัยเอเชียอาคเนหนึ่งเลยเนี่ย
มหาวิทยาลัยนะมีนโยบายชัดเจนสำหรับการจัดกิจกรรมรับน้องอย่างสร้างสรรค์
มีข้อปฏิบัติสำคัญเลยคือห้ามจัดกิจกรรมรับน้องนอกสถานที่

ใช่แสดงว่าอะไรล่ะอันนี้ไปจัดกันเองมหาวิทยาลัยไม่รู้เรื่อง
และสองห้ามทำกิจกรรมที่ละเมิดสิทธิ์ของนักศึกษารุ่นน้องโดยเด็ดขาด
ไอ้ที่แก้ผ้าให้เอามือกุมเป้าอันนี้ทางมหาวิทยาลัยก็ไม่รู้เรื่องใช่ไหม
แล้วมันเกิดขึ้นแล้วมหาวิทยาลัยจะทำยังไง
จะลงโทษนักศึกษารุ่นพี่ที่กระทำความผิดทั้งทางวินัยแล้วก็ทางกฎหมายอย่างเข้มงวด
รวมถึงอาจารย์จะเร่งสืบสวนข้อได้จริงแล้วก็ดำเนินการลงโทษนักศึกษารุ่นพี่ที่จัดกิจกรรม
รวมถึงคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการรับน้องที่ไม่สร้างสรรค์ต่อไป
จริงเราก็คุยกันเนาะตอนเบรกว่าแบบเกิดอะไรขึ้นทำไม
ถ้าเกิดว่าเราเคยเข้าปีหนึ่งไปแล้วเราโดนรุ่นพี่ทำที่มันไม่ดีเราไม่ชอบ
จริงพอเราโตมาเป็นรุ่นพี่เราก็ควรหยุดกิจกรรมที่มันไม่สร้างสรรค์แบบนั้น
แต่มันเหมือนกับว่ามันเป็นการแบบเฮ้ยฉันโดนอะ

เอาคืนกับรุ่นพี่ทำฉันไม่ได้ฉันก็ไปเอาคืนกับรุ่นน้องแบบ

คิดถึงใจเขาใจเราดีกว่านะครับค่ะ